ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปภาพที่เกิดขึ้นที่ชนบุรี
คือเป็นคลิปเหตุการณ์หลังจากที่รถเก๋งคันนึงเนี่ยนะคะ
พยายามขับรถหลบหนีรถตำรวจสามคัน
ทีนี้คือขับด้วยความเร็วแล้วไปเจอลูกระนาดขนาดใหญ่
มันก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำแบบนี้ตะแคงแบบนี้เลย
ทีนี้ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าพลเมืองดีเขาบอกว่า
ตำรวจสามนายที่ขับไล่ตามมาพอเห็นสภาพรถเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
คือขับหนีไปเลย เออไปเลย ไม่ได้ลงมาดูหรืออะไรแต่อย่างใดอะนะคะ
เขาก็เลยมีการโค้ดคำพูดเอาไว้ว่าใจดำเกินไปหรือเปล่า

เกิดเหตุเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาของคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพนขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้ง
บอกว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำและมีคนบาดเจ็บ
เหตุเกิดบริเวณถนนสายท่อน้ำตำบลหนองขามก็เลยรีบมาตรวจสอบนี่แหละค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็มีรถเก๋งสีแดงทะเบียนสเสือวแหวนแปดเก้าศูนย์กรุงเทพมหานคร
เสียหลักสภาพคือชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าแล้วก็ตะแคงข้างนะคะ
ตัวรถเนี่ยได้รับความเสียหายรอบคัน
ภายในรถก็ยังมีผู้บาดเจ็บอยู่ด้วย
ก็คือนายนาราพงศ์กล่ำสนองอายุ สามสิบเก้า ปี
บาดแผลก็คือบริเวณขาทั้งสองข้างเพราะว่าถูกกระแทก
เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้เข้าประถมพยาบาลเบื้องต้นให้
และนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล

ยังมีพลเมืองดีเนี่ยกำลังยืนคุยอยู่กับตำรวจด้วย
เพราะว่าพลเมืองดีคนนี้เขาพยายามจะไปชี้แจงกับตำรวจบอกว่า
เขาเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ของตำรวจขี่ไล่หลังมาเนี่ยสามคัน
ก่อนที่รถเก๋งจะเหินข้ามลูกระนาดขนาดใหญ่
แล้วทำให้เสียหลักพลิกคว่ำถลายไปชนอัดกับเสาไฟฟ้า
แต่ปรากฏว่าพอเกิดอุบัติเหตุ
ตำรวจที่ขับตามมาถึงกลับไม่ยอมหยุดรถลงมาดู
แล้วพากันกลับรถขี่หนีไปอย่างหน้าตาเฉยนะคะ
ฟังเสียงของพลเมืองดีหน่อยค่ะ เหตุการณ์มาไงพี่ ก็เนี่ยรถเขาหนีมาจากทางนู้นใช่ไหมแล้วมีตำรวจไล่มามอเตอร์ไซค์ไล่มาสามคัน เสร็จแล้วเขามาโดดขึ้นแล้วเขาชนเสาไฟฟ้านี่เลย
ตำรวจจะมาจอดดูใช่ไหม ขี่หนีไปเลยพอพวกผมมาก็ขี่หนีไปเลยสามคันอะ อ่านี่เป็นคำบอกเล่าจากคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะนะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจเขาบอกว่าอ่า
ถ้ามีรายละเอียดแบบนี้เดี๋ยวเขาจะสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่ามีตำรวจขับไล่ตามมาสามคัน
แล้วพอเจออุบัติเหตุขี่กลับไปเฉยจริงหรือเปล่านะคะ

มาสอบปากคำที่สพหนองขามต่อไปค่ะ